ดูปัญหาของการเรียนออนไลน์แล้วมีปัญหาบ้าง
คือบางทีเนี่ยอาจจะตัวอักษรมันไม่สื่ออารมณ์หรือเปล่า
เวลาส่งไปหาครูครูก็เลยเกิดอารมณ์แบบนี้ครับ
ครูไม่ได้ไม่สอน แต่เธอใช้คำพูดไม่ถูก
ที่โมโหนี่ไม่ได้ว่าไม่สอนนะ
ในที่หนูพิมพ์ไปยังไม่
มีคำด่าเลยนะคะ ละในฐานที่เข้าใจ
นี่คือคำด่า แต่หนูไม่ถือว่าเป็นค

ครูคนไหนก็ตาม
คำทั้งหมดที่แกพิมพ์เมื่อกี้มันคือคำที่ว่าครู
จำไว้นะอย่าใช้ประโยคนี้
ทั้งหมด ใครเป็นที่ปรึกษาห้องนี้ เฮ้ย

นี่ครูเหรอฮะ เรียนออนไลน์เหรอฮะ ครูครับ
เรียนออนไลน์ครับคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือนักเรียนไปทำโจทย์ที่อาจารย์ให้ไปทำแล้วล่ะ
แต่ปรากฏว่าทำแล้วไม่เข้าใจก็เลยบอกอยากให้อาจารย์สอนใหม่
พออยากให้อาจารย์สอนใหม่พอพิมพ์ไปแบบนั้นก็มีเพื่อนเห็นด้วยนะครับ
อาจารย์ก็บอกตอนสอนทำไมไม่ถามตอนเรียนก็ไม่เข้าใจก็ตอนเรียนก็เข้าใจกันไม่ใช่เหรอ

คือเหมือนกับว่าอาจารย์จะไม่สอนใหม่อาจารย์จะไม่สอนใหม่
แล้วก็มีนักเรียนคนหนึ่งก็พิมพ์ตอบไปบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่สอนใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
หนูละไว้ฐานที่เข้าใจคำนี้แหละ

คืออาจารย์ตีความว่าไอ้ละไว้ฐานที่เข้าใจเนี่ยคือเหมือนกับ

ป่ะไอ้คำไหนที่ละไว้ด่าครูใช่ไหมครูตีความแบบนั้นฟันทงปั้งเลย
แล้วก็พูดออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้แหละฮะ
มีคำว่าแกมีคำว่าโอ้โหเดือดมาก นะครับ